มาดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการกันก่อนนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานขึ้น

เป็นโรงงานที่นอนแล้วก็เป็นร้านรับซื้อของเก่าด้วย
มันจะมีวัสดุอุปกรณ์ต่างที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

คือลูกสาวของเจ้าของโรงงานเนี่ย

แล้วก็ร้องเสียงดัง
ร้องเสียงดังบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้จนกระทั่งนะฮะ
คนในโรงงานรวมถึงชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้รีบมาระงับเหตุ

เพราะเพลิงมันลุกลามเผาผลาญนะครับ

พร้อมอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูคลองด่านนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้เข้าตรวจสอบ
เหตุเพลิงไหม้โรงงานทำฟองน้ำที่นอนเก่า

ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่ภายในซอยชัยรัฐผ้าเบรก
ถนนสุขุมวิทย์กมห้าสิบห้าขาออกมุ่งหน้าจังหวัดชนบุรี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับก็เพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงครับ
แล้วก็เป็นโกดังเก็บฟองน้ำสำหรับทำที่นอนเก่า
แล้วก็ยังเป็นร้านรับซื้อของเก่านะครับ
เนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวา
หมายเลขทะเบียนงองูยยักษ์เก้าศูนย์หกศูนย์ชนบุรีนั้น
คันนี้ก็ถูกไฟกำลังลุกไหม้ท่วมทั้งคันแล้วครับ
ส่วนภายในโกดังนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจำนวนมาก
พร้อมกับรถน้ำกว่ายี่สิบคัน
หน่วยงานท้องถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ของในพื้นที่กรุงเทพก็สนที่กำลังกันนะครับ
ในการที่จะเร่งฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้
แล้วก็เผาฟองน้ำเก่ากองใหญ่
แล้วก็ลุกลามเผาร้านรับซื้อของเก่าที่อยู่ติดกันด้วยนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมคือเพลิงที่ไหม้โรงงานเนี่ย
ยังลุกลามไปในชุมชนด้วย ใช่ค่ะ
ไฟไหม้ทาวน์ฮาวส์ที่อยู่ติดกับหลังโกดังนะครับ
แล้วก็ไฟไหม้บ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับโกดังด้วย

แล้วก็ไฟยังได้เผา หางรถพ่วง
รถบรรทุกหกล้อตู้ทึบได้รับความเสียหายไปอีกหนึ่งคันนะครับ
โดยนางสาวกุลสตรีศรีโชธอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงงานบอกว่า
เธอเองกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องที่ห่างจากโกดัง
ประมาณสิบห้าเมตรระหว่างนั้นนะครับเธอได้ยินเสียง
เสียงมันดังเลยคล้ายกับว่าใครมาทุบสังกษี
รีบลุกออกไปดูปรากฏว่าไม่ใช่มีคนทุบสังกษีนะคุณนะ
เพลิงกำลังลุกไหม้นะฮะแล้วก็ลุกไหม้บริเวณหลังคาร้านรับซื้อของเก่า
ที่อยู่ก่อนถึงห้องนอนของเธอเธอตั้งสติแล้วครับ
รีบวิ่งไปปลุกพ่อแม่ที่นอนพักผ่อนอยู่
แล้วก็คนงานอีกสองคนให้รีบวิ่งหนีตายออกมานะฮะ
พร้อมช่วยกันเข็นรถจักรยานยนต์ที่อยู่ในร้านเนี่ย
ออกมาได้บางส่วนคือเอาชีวิตก็ต้องออกมาเอาให้รอดนะฮะ
แล้วก็ทรัพย์สินบางส่วนที่จะเอามาได้ก็ยังห่วงอยู่นะครับ
แล้วก็หางพ่วงรถหกล้อตู้ทึบอีกหนึ่งคัน
ส่วนทรัพย์สินอื่นนะฮะก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิงนะฮะ
สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาประมาณตีสองครึ่งนะครับ
ก็โอ้โหเพลิงเผาผลาหลายชั่วโมงนะ
แต่ทีนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังการปะทุของเพลิงอยู่นะครับ
จากเป็นโกดังเก็บฟองน้ำที่มันเป็นเชื้อเพลิง
ง่ายต่อการติดไฟนะฮะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปในจุดตรงนี้เนี่ยนะคะ
ไปดูความเสียหายตอนเช้านี่ความเสียหายเป็นวงกว้างเหมือนกันนะคะ
โอ้โหรถรานะ ใช่ค่ะแล้วก็พวกเศษวัสดุต่างด้วยอะคุณ
ที่มันเหลือจากการเผาไหม้เนี่ยชิ้นส่วนเครื่องใช้ในโกดังเนี่ยกองกองอยู่แบบนี้นะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยทางตำรวจสพคลองด่าน
ก็มีการเชิญตัวเจ้าของบ้านไปสอบปากคำด้วย ทีนี้ทางเจ้าของโรงงานนะคะ อืมครับ
ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยนะคือคุณฉไหนศรีโชธบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดไฟไหม้ขึ้น
น่าจะมาจากไฟมันลัดวงจรเพราะว่าตอนนั้นเวลานั้นน่ะไม่มีใครอยู่ในโกดังแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าจะถามว่าเอ๊ะมีคนมาจุดไฟมาเผาโรงงานไหม
เอาจริงนะตัวผมไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครอันนี้คือเจ้าของโรงงานบ
ของโรงงานบอกว่าตัดสาเหตุนี้ออกไปได้เลยนะฮะไม่น่าจะมีคนมาวางเพลิงนะครับ
ส่วนทางด้านของเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับโรงงานกับโกดังแห่งนี้นะครับ
ซึ่งบ้านของเธอก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันคือคุณป้ากาญจนาหมื่นสำแดงเนี่ย
คุณป้าบอกว่าบ้านของป้าเองนะได้รับความเสียหายด้านหลังบ้านไฟไหม้หมดเลย
ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับห้องน้ำแล้วก็ส่วนหนึ่งภายในตัวบ้านด้วย
ซึ่งตอนนี้ป้าก็ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้นะครับ
ก็คงต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เข้าห้องน้ำแล้วหันมาดูเอ๊ะทำไมมันแสงสีมันทำไมสีมันสีออกส้มๆนะ แล้วจำผู้ชายก็ออกมาดู ออกมานอกบ้านเลย
นี่ครับคุณป้าก็เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังนะครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้

ก็ต้องลงพื้นที่ในการตรวจสอบนี่แหละครับ

แล้วก็ต้องเก็บวัตถุพยานต่างนะครับ
ส่วนการตรวจสอบบ้านเรือนใกล้เคียงกับโกดังและโรงงานแห่งนี้
ปรากฏว่าบ้านที่ถูกไฟไหม้หลายหลังนะคุณนะ

ส่วนบ้านเดี่ยวถูกเพลิงไหม้ลุกลามไปอีกสองหลัง
รวมทั้งสิ้นบ้านเรือนประชาชนถูกเพลิงไหม้ไปเก้าหลัง
นะฮะถือว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ